ส่วนเรื่องของนาฬิกาของพลเอกประวิทย์และก็ทรัพย์สินนะครับที่ปปชให้เวลา
ในการที่พลเอกประวิทย์จะต้องส่งเอกสารรายงานให้ปปชรับทราบ
เสร็จสิ้นภายใน สามสิบ วัน ก็คือวันที่ แปด มกราคม สองพันห้า
ตอนนี้ในโลกออนไลน์ในสื่อออนไลน์ต่างเขาก็เอาภาพนาฬิกาต่างของพลเอกประวิทย
ลงไว้หลายรูปนะครับแล้วก็พลเอกประวิทย์ที่ใส่นาฬิกามือขวาเนี่ย
มาลงไว้หลายรูปตั้งแต่ภาพต้นเรื่องก็คือวันประชุมวันคอรมอนัดแรกนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีอีกหลายภาพรวมทั้งหมดเป็นสิบ สิบภาพแล้วนะนะครับ
เปิดเผยอีกครั้งว่าลูกเพจตาดีส่งภาพมาให้ดูเป็นภาพของพลเอกประวิทธิ
อันนี้ชื่อเต็ม ชื่อเต็มเขาก็ไปเช็คราคาขายปลีกมาให้นะฮะ
ภาพนี้ก็ถูกเผยแพร่ออกมานะครับ
ดังนั้นก็เลยมีการจับจ้องว่านี่เป็นนาฬิการูของพลเอกประวิทย์อีกหรือเปล่า
คือพยายามตามหาว่าสรุปแล้วมีกี่เรือนนั่นแหละ
ใช่ซึ่งมีการตรวจสอบภาพนี้บอกว่าเป็นภาพเหตุการณ์วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของปี หกสิบ นี่แหละ

ผลเอกประวิทย์ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สิทธิ์ข่าวที่กระทรวงกลาโหม
แล้วก็ได้ทำนิ้วเป็นสัญลักษณ์รูปหัวใจพร้อมกับกล่าวว่า คนไทยหัวใจเดียวกันสื่อถึงการส่งรักส่งความปรองดอง

ตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนาฬิกงนาฬิกา
ไม่จับจ้องแต่ทีนี้พอมีการขุดขึ้นมา
ก็เอาภาพเก่ามาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
ก่อนหน้านี้ก็มีภาพตั้งแต่เดือนกันยายนจำได้ไหม
ในขณะที่ทำหน้าที่ของมูลนิธิป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด
แล้วก็เดินทางไปมอบทุนให้กับลูกเจ้าหน้าที่

เรือนที่ตอนคอรมอนี่เป็นสีทอง

แต่ตอนที่ไปมอบทุนการศึกษาที่โครงการป่ารอยต่อเนี่ยนะคะ

หน้าปัดสีคือข้างนอกสีดำและมีขีดข้างในสีแดง
เขาก็ตีราคาไปอีกหลายล้านนะครับ
ต้องรอนะฮะยังเป็นประเด็นอยู่
รอการชี้แจงหมดครบวาระที่กำหนดไว้
ก็คือ แปด มกราคมปี หกหนึ่ง นะครับ